หวานระวังความหวานขึ้นตานะคะของคู่รักคู่นี้
เขาบอกว่ายิ่งรักกันนานก็ยิ่งหวาน
ใครว่าความหวานจะลดลงไม่ใช่คู่นี้
ผ่านวันครบรอบแต่งงานมาสี่ปีไปหมาด
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
ทั้งคู่ต่างก็โพสต์ข้อความสุดหวานชนิดที่เรียกได้ว่าคนโสดตายเรียบจ้า
ส่วนคนมีคู่อ่านแบบนี้อยากจะแต่งงานขึ้นมาบ้างเลยทีเดียว

สาวฮารุบอกว่า สิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน
ครบรอบแต่งงานสี่ปีของเธอกับหนุ่มกายค่ะ
ขอบคุณที่คอยผลักดันให้เธอเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อย
ให้กำลังใจชื่นชมในตัวเธอสร้างแรงบันดาลใจ

ที่สำคัญคือไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเธอตลอดมาค่ะ
ขอบคุณโชคชะตาฟ้าลิขิตและตัวเราที่ทำให้ได้มาเจอกันสี่ปีแล้วนะ
อยู่กันไปอีก สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปีเลย

ส่วนคุณสามีนะคะอย่างกายรัชานนท์ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
เอามาเลยค่ะประมวลภาพนะคะในช่วงโมเมนต์ที่เรียกได้ว่า
หวานแล้วก็อบอุ่นของเขากับภรรยาแล้วก็ลูกด้วย

อันนี้เราแปลมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยความเก่งกาดฉลาดของเรานะคะ
วันนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะผมได้แต่งงานกับภรรยา
ซึ่งพูดเสมอว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด

คุณอยู่เคียงข้างผมตลอดทั้งในช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่แย่

ตอนนี้เรามีลูกที่น่ารักด้วยกันสามคน
ผมสัญญานะว่าจะเป็นสามีที่ดีของคุณ
แล้วก็เป็นพ่อที่ดีของลูกของเราตลอดไป
ผมสัญญาว่าจะขยันทำงานเพื่อพวกเราทุกคน
แล้วก็สัญญาด้วยว่าจะยังเป็นผมคนเดิม

ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
สุขสรรค์วันครบรอบแต่งงานนะจ๊ะที่รัก

ลูกสามแล้วนะจ๊ะแต่ว่าสาดความหวานกันใส่กันไม่หยุดไม่ยั้งเลยทีเดียว
ถ้าจะมีทายาทคนที่สี่เนี่ย
ต้องรอดูนะว่าจะมีหรือเปล่าบ้านนี้เขาขยันกันด้วย กำลัง

แบ่งเวลาได้ดีทั้งการทำงานแล้วก็ทำการบ้านด้วย
ใช่ไม่คุณฮารุเขาก็ดูแลคุณกายด้วย